โชคลาภมารอคุณผู้ชมอยู่แล้วนะฮะแต่ต้องตระเวนไหว้กันหลายที่หน่อย
ค่ะเตรียมพร้อมกำลังกายกำลังใจให้ดีไปที่แรกนะคะ
ที่วัดกูดแห่ธรรมวิเวกอำเภอพิบูรณรักษ์จังหวัดอุดรธานีค่ะ
ที่นั่นมีพิธีบวงสวงใหญ่เปิดปากถ้ำจอราเข้ที่ลำห้วยหน้าวัดนะคะ
เพราะเดิมกุฎแห่เนี่ยเป็นหนองน้ำใหญ่มีจราเข้ชุกชุมจนชาวบ้านเนี่ยไม่กล้าลงหาปลาเลยล่ะค่ะ
ต่อมาหลวงปู่พิบูลวัดพระแท่นมาช่วยปราบจราเข้ได้ก็เลยสร้างวัดกุฎแห่นี้ขึ้นมา
หลังเสร็จพิธีบวงสวงเปิดปากถ้ำก็ต้องมีการรำถวายเพื่อความเป็นสิริมงคลละค่ะ
คุณผู้ชมนางรำรำสวยไม่ได้ดูกันเลยนะ

เพราะลักษณะของตาจราเข้เนี่ยนะคะเป็นลูกแก้วใส
ส่องไปเนี่ยก็นิมิตจินตนาการเห็นอะไรไม่เหมือนกัน

จ้องแล้วก็กลัวลืมก็ต้องมาจดเอาไว้
สุดท้ายก็นำสิ่งที่จดไปหาซื้อลอตเตอรี่
พ่อค้าแม่ค้ามาตั้งแผงขายกันในวัด
ก็หวังว่าจะโชคดีในงวดกลางเดือนนี้เหมือนกัน
ครับ ส่วนที่อุตรดิตถ์นะฮะมีพิธีทำบุญอาคารกลุ่มพิธีการศพ
ที่ได้รับพระราชทานและบวงสวงเจ้าพ่อราชูปโภค
เจ้าพ่อโรงโกรธเครื่องเกียรติยศประกอบศพ
เพื่อเป็นการเพื่อเป็นอาคารเก็บสิ่งของพระราชทาน
เก็บหีบโกรธและเครื่องเกียรติยศประกอบศพ
เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับแล้วก็สร้างขวัญกำลังใจ
ให้กับผู้ปฏิบัติงานแต่ที่สร้างความฮือฮาให้กับผู้ร่วมพิธี
ก็เห็นจะเป็นทูปเสี่ยงทายที่ปรากฏเลขอย่างชัดเจนนะฮะ
ทำให้แต่ละคนก็หยิบเอามือถือมาถ่ายรูปทูปเสียงทายเหล่านี้

ค่ะ อีกที่หนึ่งค่ะไม่มีไม่ได้ค่ะคุณผู้ชม
สว่างอารมณ์ที่นครปฐมนั่นเอง

คนก็มาไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันเยอะเลยค่ะ
แล้วท่านเจ้าอาวาสเนี่ยนะหลวงพ่อแป๊ะเนี่ยก็มารับสังฆทาน
สะดอกเคราะห์ต่อชะตาที่ด้านล่างพระอุโบสถ
หลวงพ่อแป๊ะเนี่ยนะแจกอังเปล่าค่ะ
เป็นแบงค์ยี่สิบให้กับคนที่ถวายสังขทาน
แหมพอใครรับแบงค์จากหลวงพ่อแป๊ะเสร็จเรียบร้อย
แล้วก็รีบเปิดดูเลยเอาเลขนั้นไปเสี่ยงโชคกัน
แล้วนอกจากนี้บรรยากาศในวัดสว่างอารมณ์
คนเขาก็จะไปไหว้พระเงินพระทอง
ไหว้ตาทองงิ้วรายไอ้ไข่เด็กวัดเจดีไอ้ไข่สามนคร
กุมารน้องก้าวเลิฟกุมารจุกดำ
พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าปฐุมาโอ้โห
คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่วัดนี้มีเยอะนะคะ
ก็นี่แหละเพื่อขอโชคขอลาบกันนะคะ
ใช่ค่ะปิดท้ายกันที่วัดวังหลวงอำเภอหนองม่วงไข่จังหวัดแพร่กันบ้าง
ชาวบ้านสลาช่างแกะสลักไม้กว่าห้าสิบคนมารวมตัวกันค่ะ
เพื่อแกะสลักพระพุทธรูปไม้สักพระเจ้าทันใจหนึ่งเดียวในประเทศไทย
โดยมีนายสมหวังพ่วงบางโพผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่
มาเป็นประธานเบิกเลิกแกะตั้งแต่หกโมงเช้าเลย
โดยพระเจ้าทันใจองค์นี้จะมีความสูงสองเมตรแปดสิบห้าเซนติเมตร
หน้าตักกว้างสองเมตรกับอีกสองเซนติเมตรนะคะ
ชาวบ้านบอกว่าได้ใช้เทคนิคการต่อไม้ท่อนเล็กให้เป็นท่อนใหญ่
แล้วแกะสลักให้เสร็จภายในวันเดียวค่ะ
จากนั้นก็จะปฏิสถานไว้ที่วัดวังหลวง
งานนี้ชาวบ้านก็ร่วมแรงร่วมใจนำข้าวปลาอาหารมาเลี้ยงกันในงานค่ะ
แล้วก็ยังได้นำเลขของพระเจ้าทันชัยไปเสี่ยงโชคด้วย

แต่ว่าสิ่งที่เราเห็นก็คือความร่วมแรงร่วมใจ

เพื่อที่จะก่อสร้างสิ่งที่เป็นที่ยึดเหนียวจิตใจให้กับประชาชนนะคะ